คุณผู้ชมฮะนี่กลัวที่ไหน
กลัวที่ไหนเคยได้ยินใช่ไหมพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย

หนุ่มคนนี้อยากเสพยาเอ๊ะเสพที่ไหนดี
เสพมันในป้อมตำรวจนี่แหละฮะ อืม เออเลิศ

หลายรอบแล้วหลายรอบแล้วตำรวจเขาบอกอยู่ ตำรวจมาเมื่อกี้ ใช่ป่ะ
นี่ไม่ใช่ล้วงคองูเห่านะล้วงลึกเข้าไปถึงกระเพาะงูเห่าเลยนะเนี่ย
นี่มาถึงห้องน้ำของป้อมตำรวจ

นี่เป็นโอ้โหป้อมตำรวจจราจรสอนอทุ่งครุใต้ทางด่วน

นี่แล้วที่เห็นสาดน้ำสาดน้ำเนี่ยคือเหมือนสาดไล่
ไล่ให้ผู้ชายคนนี้ออกมาจากห้องน้ำครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่เข้าเวรเนี่ยก็ช่วยกันฮะ
ช่วยกันไล่ช่วยกันบอกออกมาออกมานี่มีขันน้ำอยู่เลยสาดเข้าไปสาดเข้าไป
สุดท้ายทันทีที่ผู้ชายคนนี้ออกมาปฏิเสธด้วยพี่ปุ้ย

ผมไม่ได้ทำอะไร ผมเพิ่งจะมาเข้าห้องน้ำ
ถามว่าเจ้าหน้าที่เชื่อหรือเปล่าใครจะไปเชื่อล่ะครับ
คิดว่าปั๊มเหรอนี่มันคือป้อมตำรวจ
ป้อมตำรวจจราจรตำรวจไม่เชื่อครับเจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้วทำไงเปิดคลิปให้ผู้ชายดูเลย
นี่ แอบอัดไว้คุณเสพยาเห็นพฤติกรรมการเสพยาชัดเจนเลย
ทีนี้เขินเลยผู้ชายคนนี้พูด ไม่ออกเลยครับ ค่ะ
หลังจากนั้นพอไปดูในห้องน้ำนะคุณผู้ชม
อุปกรณ์ครบครับ อุปกรณ์การเสพยาก็มีมีกลิ่นยาเสพติดลอยคละคลุ้งไปหมดเลยฮะ

คนที่ไปเจอเนี่ยนะบอกว่าเขาเนี่ยเห็นมานานแล้ว
ผู้ชายคนนี้เฝ้าดูพฤติกรรมของเขามานานละ
เห็นมาเข้าห้องน้ำบ่อยมากเลย
แล้วเข้าห้องน้ำสิโอ้โหนานเป็นชั่วโมง
เขาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องจับให้มั่นคันให้ตาย
สุดท้ายก็เป็นดังที่คาดไว้ครับผู้ชายคนนี้เสพยาจริงด้วย
เจ้าหน้าที่บอกอีกว่าก่อนอันนี้เคยนำกรอนบานพับมาล็อกประตูเอาไว้
กันไม่ให้เขามาใช้ห้องน้ำมาเสพยาอีกแต่ผู้ชายคนนี้ดื้อทุบทำลาย
จนไอ้กรอนบานพับมันเสียหายไปเลย ตอนนี้ก็เลยต้องส่งตัวให้ตำรวจสอนอทุ่งครุ
นำตัวไปดำเนินคดีครับ คิดได้ยังไงนะไปเสพยาในป้อมตำรวจเนี่ยนะฮะ ค่ะ
นี่ไงก็ที่ดอมบอกไงที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อันนี้ก็ แล้วปลอดภัยไหมล่ะนี่ปลอดภัยไหมล่ะ